ตลาดมาแล้วจ้า ตลาดนี้ไม่มีทุเรียนแต่ตลาดนี้จะอัปเดตราคาให้ดูว่าวันนี้ราคาสินค้าปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะ มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อน วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ค่ะ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่อยู่ที่ ห้า บาท
นะจ๊ะทีนี้ไปเช็คราคาของผลไม้กันบ้างค่ะผลไม้วันนี้ฝรั่งกิมจูสามสิบบาทต่อกิโลกรัมแคนตาลูปสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์ค่ะสามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมส่วนชมพู่ทับทิมจันทร์ก็คือห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม